แห่งการฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยนะฮะ

งบประมาณที่ Copy แล้วก็ Paste ครับ
เอาตัวหนังสือจากปีหกห้ามาใส่ปีหกหกปีหกสี่มาใส่ปีหกหก
ตัวเลขก็เกือบเท่าๆกันส่วนใหญ่การจัดงบประมาณจะเป็นแบบนี้
เราจะไม่ลงรายละเอียดครับผมจะไม่พูดถึงตัวเลข
ผมจะไม่พูดถึงโครงการ ผมจะพูดถึงว่าเราจะเอาแต่ดีด้านไหน
ด้านใดด้านหนึ่งท่านเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับ
ท่านจะไปทำธุรกิจสองอย่างสามอย่างสี่อย่างเจ๊งนะฮะ
ท่านจะไปขายปลาแล้วอยู่ดีมา ขับแกรปไม่ได้นะครับ
อย่างนี้เจ๊งนะครับประเทศเจ๊งนะครับท่านประธานครับ
และท่านประธานทราบไหมครับ เราจัดงบประมาณขาดดุลปีนี้เป็นปีที่ สิบหกครับท่านประธานครับ
แล้วปีนี้คืออะไรครับปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบห้าหนี้สาธารณะนะครับ
ครบกำหนดชำระปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง
เป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เจ็ดปี
เราต้องเริ่มชำระหนี้แล้วนะครับ ท่านจะเอาเงินจากไหนกู้อีกไม่ไหวแล้วนะครับท่านประธาน
กู้อีกแล้วเราจะฟื้นฟูประเทศอย่างไรอันนี้ฝากท่านประธานไปถึงท่านนายกด้วยนะครับ
และที่สำคัญครับการจัดลำดับยุทธศาสตร์ของงบประมาณ
อะไรคือความสำคัญอันดับแรก ยุทธศาสตร์การแข่งขัน ยุทธศาสตร์คุณภาพชีวิต
ยุทธศาสตร์ความมั่นคงควรอยู่ระดับล่างสุดหรือไม่อย่างไร
ตรงนี้เป็นสิ่งที่ท่านประธานต้องฝากไปท่านจากท่านประธานไปท่านนายกด้วยนะครับ
แล้วรายได้หลักของเราคืออะไรที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจครับท่านประธาน
รายได้หลักของเราคือการท่องเที่ยว ท่านหวังไว้อยู่แล้ว ปี หกหก ททท.
ประกาศเลยว่าเราจะต้องมีรายได้สามล้านล้านบาท
คำถามมีว่าท่านทำอย่างไรเมื่องบประมาณโครงการแต่ละอย่าง
ท่านมาโครงการนี้มีการท่องเที่ยวที่นี่ยกตัวอย่างเช่นสถานที่แห่งหนึ่ง
แต่ผู้ไปเที่ยวคือคนในพื้นที่คือผู้นำชุมชน
อย่างนี้โครงการแบบนี้เราไม่ต้องทำแล้วฮะ เราไม่สามารถให้คนนอกเข้ามาเที่ยวได้
จากจังหวัดหนึ่งย้ายมาเที่ยวอีกจังหวัดหนึ่งทำไม่ได้
อย่าว่าแต่ต่างชาติเลยครับจะคนกรุงเทพมาเที่ยวชนบุรีของผมเนี่ย
ยังทำไม่ได้เลยเพราะโครงการการท่องเที่ยวของท่านเนี่ย
มันไม่ตอบโจทย์ ว่าเรามีเอกลักษณ์อัตลักษณ์อย่างไรในท้องถิ่นนะครับ
ปีหกสามเราได้แค่ เจ็ดจุดเก้า แสนล้าน ปีหกสี่เราได้ สองจุดสี่ แสนล้าน
ปีหกห้านี้เราได้ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านที่คาดคาดปากคาดการไว้
แต่หกหกสามล้านล้านบาทท่านต้องมาคิดอย่างรอบครอบ
โดยเฉพาะเรื่องโครงการครับท่านประธานครับทีนี้สิ่งสำคัญอีกเรื่องของงานเศรษฐกิจไทย
อัตราการว่างงานของท่านประธานปัจจุบันนี้ สามจุดแปด ล้านคนนะครับท่านประธาน
ท่านเป็นพ่อบ้านท่านมีลูกชายลูกสาวตกงานท่านจะทำอย่างไร
ท่านจะวิ่งหางานอย่างไรไม่ต้องคำนึงถึงต่างประเทศนะครับ
เอาแค่ในประเทศ ถ้าลูกเราไปอยู่ต่างประเทศคิดถึงแน่นอน
อยู่ในประเทศเราจะอยู่อย่างไรเราจะหางานให้ลูกอย่างไร
เราต้องสร้างธุรกิจใหม่ไหมภาคเศรษฐกิจใหม่ไหมมีภาคการบริการใหม่ไหม
นี่คือสิ่งที่ท่านฝากท่านประธานไปถึงท่านนายกที่ต้องมีวิสัยทัศน์ในการจัด
บริหารงบประมาณนะครับ อีกเรื่องหนึ่งท่านประธาน
เรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้ แพงทั้งแผ่นดินครับ
จะทำอย่างไรถ้าไข่ไก่ใบละสิบบาท ธนาคารแห่งประเทศไทยรู้ดีครับ
ว่าอัตราเงินเฟ้อจะส่งผลต่อครอบครัวไหนอัตราเงินเฟ้อจะส่งผลต่อครอบครัว
ผู้ที่มีรายได้น้อยมากที่สุด ถ้าได้รายได้วันละสองร้อย
ไข่ไก่ใบละสิบบาท เราอยู่ไม่ได้ และจำนวนพี่น้องประชาชนที่มีรายได้ กลุ่มคนเรียนมีรายได้น้อยเกือบ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทยจะทำอย่างไร ฝากท่านประธานไปถึงท่านนายกด้วยนะครับสำหรับภาพรวมตัว
ของงบประมาณ บุคลากรทรัพยากรมนุษย์ อันนี้คือสิ่งสำคัญที่ผมจะอภิปรายต่อไป
ว่าท่านมีวิสัยทัศน์อย่างไรกับห่วงโซ่อุปทานที่ขดสั้นลงของโลก
นะครับเพราะต่างประเทศมหาอำนาจเนี่ยเขาหรือประเทศในเอเชียอาเซียนเราเองเนี่ย
เขาก็ต้องมองแล้วว่าอะไรคือต้นน้ำอะไรคือกลางน้ำ
อะไรคือปลายน้ำที่เราจะต้องจัดสรรงบประมาณครับท่านประธานครับ
โดยเฉพาะทรัพยากรมนุษย์คือต้นทุนสำคัญของประเทศไทยนะครับ
แล้วที่สำคัญยังครับท่านมีบ้านนะฮะอย่างที่ผมบอก
ท่านนายกเปรียบเสมือนถ้าเราเป็นบ้านท่านนายกคือหัวหน้าครอบครัว
กำแพงบ้าน คืออะไรครับกำแพงภาษีที่เราต้องไปเจรจาต่อรองกับคู่ค้าต่างประเทศ
คู่ค้าไหนที่มีศักยภาพที่เราจะสามารถต่อรองการลดกำแพงภาษีลงได้
โดยเฉพาะการรวมกลุ่มการค้าครับ ผมยินดีกับอาเซที่เราเข้าไป
เรามีอาเซียนเรามีอาเซียนบวกหกแล้วเรามีอาเซบ
ท่านจะใช้ประโยชน์อย่างนี้อย่างไรอันนี้ฝากท่านประธานไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีด้วยครับว่า
ทีมเศรษฐกิจท่านคิดอย่างไรนะครับเกี่ยวกับกำแพงภาษี
ทีนี้ครับขออนุญาตหน้าถัดไปครับ พูดถึงโครงสร้างเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจไทย
ในยุคหลังโควิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแรงงานไทยเข้าสู่สังคมสูงวัยนะฮะ
ท่านครับ ตอนนี้ทุกประเทศในเอเชียนะครับ หกสิบถึงหกสิบห้า ทุกบริษัทต้องรับคนอายุ หกสิบถึงหกสิบห้า เข้าทำงาน
เพราะว่าอะไรครับแรงงานเข้าสู่ยุคผู้สูงวัยผู้สูงวัยไทยยังมีคุณภาพนะครับ
ท่านกำหนดได้ไหมท่านควรจะต้องมีระเบียบไหม ที่จะต้องมาหางานให้ ผู้สูงวัยได้ทำ
กำหนดเลยครับ ด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์เดี๋ยวนี้ผู้สูงวัยเราสุขภาพดี ให้เขามีงานทำให้เขาให้เขามีทำมีรายได้
แล้วคิดว่าตัวเองมีประโยชน์ไม่เป็นโรคซึมเศร้าเลยครับท่านประธานครับ
อีกเรื่องหนึ่งครับท่านประธานครับการเงิน อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้า ภาวะการคลังเราทำยังไง
ทีนี้การคลังนะฮะเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงเรื่องต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำขออนุญาตสไลด์ถัดไปครับ
เศรษฐกิจหลังโควิดครับ หก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อย
ธนาคารพาณิชย์ทุกทุกแห่งพูดเป็นเรื่องเดียวกันว่าเราต้องเน้นที่ต้นน้ำแล้วก็ปลายน้ำ
และปรับลดปริมาณกลางน้ำลงคืออะไรฝากท่านประธานถามนายกด้วยนะครับ
ต้นน้ำคือต้นทุนการผลิตภาคการผลิตยกตัวอย่างครับ
ไม่สามารถทำอย่างเขาได้เพราะเขามุ่งเน้นที่ภาคการผลิต
อุตสาหกรรมเศรษฐกิจและการบริการอยู่ที่ต้นน้ำ
ต้นน้ำเราคืออะไรเราคือทรัพยากรมนุษย์ไงครับท่านประธานครับ
ภาคการศึกษาเราจะพัฒนาบุคลากรเราอย่างไร
ภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวการส่งเสริมนวัตกรรม
การหาวัตถุดิบการลดต้นทุนลดขั้นตอน
อะไรสำคัญที่สุดรู้ไหมครับการผลิตวัตถุดิบ
เวลาครับท่านประธาน เวลาเกิดจากอะไร
เรามีนวัตกรรมใหม่ๆในการลดเวลาในการผลิตครับท่านประธานครับ
ทีนี้สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยครับท่านประธานครับ

ผมถึงพูดการท่องเที่ยวครับว่าท่านจะถึงยังไงผมจะแนะนำให้
ท่านตั้งงบรักษาสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะธรรมชาติเขาทะเลหรือแม้กระทั่งปะการังอย่างไร แม้กระทั่งทุ่นที่ให้เรือจอดท่านยังไม่ตั้งงบเลยท่านยังตัดเขาเลยครับท่านประธานครับ เชื่อไหมครับสมอที่อยู่ใต้ทะเลเนี่ยที่สามารถทำให้ปะการังที่กว่าจะโตยี่สิบปีเนี่ย
สามารถสร้างรายได้ให้การท่องเที่ยวเท่าไหร่ปะการังใต้น้ำ
แต่ว่าตัวนี้ ยี่สิบ ปีทำอะไรได้วันเดียวนะครับ
ตรงนี้ฝากท่านประธานไปถึงท่านนายกด้วยนะครับ
ทีนี้กลางน้ำทำไมถึงเขินปรับลดไม่ต้องปรับลดครับ
อย่างที่ผมบอกครับ ร่วมมือเจรจากับคู่ค้าครับ
ประเทศที่มีศักยภาพในการแข่งขันระดับโลก
เราถนัดเรื่องการแปรรูปเราถนัดเรื่องการจ้างประกอบรถยนต์
ตรงนี้เราจะทำอย่างไรกำแพงภาษีเราจะลดอย่างไร
นำเข้าอย่างไรส่งออกอย่างไรฝากท่านประธานไปถึงนายกด้วยนะครับ
ทีนี้สำคัญที่สุดครับ ปลายน้ำ
ปลายน้ำเศรษฐกิจธุรกิจและอุตสาหกรรมปลายน้ำ
ที่จะไปส่งถึงมือผู้บริโภคหรือนักลงทุนอย่างไร

รอยยิ้มคนไทยไปสู่ชาวโลกอย่างไร
อาหารไทยไปสู่ชาวโลกอย่างไร
ที่สำคัญครับ อันนี้ตั้งแต่จนโตผมชื่นชมในวัฒนธรรมไทย
เราจะสื่อสารต่อชาวโลกอย่างไร
ในเมื่อการสื่อสารของเราเองยังไม่เข้าถึงเลยครับท่านประธานครับ

การสื่อสารสู่สังคมสู่ประเทศไทยหรือสู่ชาวโลก

คือการสื่อสารที่มีคุณภาพ

ขออนุญาตท่านประธานต่อนะฮะ ขอ

วิสัยทัศน์ของประเทศมหาอำนาจได้ตั้งเป่าไว้คือ
เราต้องเน้นอุตสาหกรรมต้นน้ำแล้วก็ปลายน้ำครับท่านประธานครับ

อุตสาหกรรมต้นน้ำนะครับก็จะมีเกษตรกรรม

ผลิตภัณฑ์อาหารเครื่องดื่มและยาสูบ

อยากได้เงินสามล้านล้านบาทเข้าประเทศทั้งภายในและต่างประเทศ
ที่พักเรามีหรือยังโฮมสเตย์เรามีแล้วหรือยัง
ที่จะรองรับเชื่อไหมครับ
โฮมสเตย์ backpack one day trip two day trip เนี่ย
นักท่องเที่ยวต่างชาตินี่นิยมมากในปัจจุบัน
เทียบอัตราการเจริญเติบโตของการท่องเที่ยวคือ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมจำไม่ผิดครับท่านประธานครับ

การบริการไฟฟ้า ไม้ผลิตภัณฑ์จากไม้
และการขนส่งโลจิสติกนี้สำคัญมาก

รายรับ ผมไม่พูดไม่ได้ครับท่านรายรับ
คาดการณ์ไว้ว่ารายรับของปี สองพันห้าร้อยสิบหก อยู่ที่ สองจุดสี่ ล้าน
ทราบไหมครับ เศรษฐกิจนอกระบบที่ถูกกฎหมายนะฮะ
เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเศรษฐกิจนอกระบบที่ถูกกฎหมายคืออะไรร้อยละสี่จุดหนึ่ง
ร้อยละสี่สิบหนึ่งเนี่ยสามารถสร้างเป็นภาษี ห้าจุดหก แสนล้านได้
เทียบกับเงินกู้ที่ท่านกู้มาปีนี้เลยนะครับ
ทีนี้เศรษฐกิจนอกระบบคืออะไรร้านค้าขนาดเล็ก
ที่เขาไม่อยากเข้าภาษีที่ไม่อยากเข้าระบบไม่อยากเสียภาษี
แม่ค้าวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างถามว่าทำไมเขาไม่ถึงไม่อยากเข้า
เพราะเขาเสียภาษีมาแล้วเขาไม่ได้อะไรครับ
ท่านจัดสิครับท่านพัฒนาสิครับถ้าเขาเสียภาษีเขาจะได้อะไร
สวัสดิการแห่งรัฐเขามีให้ท่านมีให้เขาไหม
ถ้าเขาเสียภาษีระดับนี้จะได้สวัสดิการอะไรท่านมีให้เขาไหม
ตรงนี้คือสิ่งที่ท่านต้องพัฒนาเป็นระบบครับ
ให้เขามีลูกค้าเพิ่มมีกำไรเพิ่มมีคนมากขึ้นใช้บริการครับท่านประธานครับ
ทีนี้รายรับ อันนี้สำคัญมากครับ เมื่อสักครู่ผมเห็นท่านนายกพูดถึงอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศ
สำคัญมากผมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากเพราะผมอยู่ในเขตกองทัพเรือ
ท่านประธานครับ เรือหลวงกระบี่ สร้างโดยพระราชดำริ ทหารเรือไทยสร้างโดยกรมอู่ทหารเรือ
เราเป็นผู้สร้างเองครับ ผมถามฝากท่านประธานไปถามนายกนะฮะว่า
ถ้าท่านจะส่งคนไปซื้อเรือเนี่ย ผมว่าท่านส่งคนไปเรียนต่อเรือแล้วกลับมาสร้างเรือเองดีกว่า
เราได้กำไรเราสร้างเป็นพาณิชย์ได้ครับท่านประธานครับไอ้ตรงนี้ผมฝากท่านนายกท่านประธานไปถึงท่านนายกด้วย
และเมื่อผมเปรียบเทียบนะครับการจัดเก็บภาษีนิติบุคคลสามแสนล้านกับนิติ
ขอโทษครับการจัดเก็บภาษีบุคคลธรรมดากับนิติบุคคลต่างกันคนละครึ่งจึง
จริงแล้วการการเสียภาษีนิติบุคคลควรมากกว่านี้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ทีนี้รายรับเราขาดมีอะไรที่เรารายรับที่สามารถกองอยู่แล้วเราไม่ได้มาใช้
คืออะไรครับทราบไหมครับท่านประธานครับ ฝากท่านประธานไปถึงนายกด้วยว่า
เงินสะสมองค์กรปกครองท้องถิ่นที่มีถึงหลัก หนึ่งถึงสอง แสนล้านบาท
ให้เขานำมาใช้นะครับ องค์กรปกครองท้องถิ่นคือการบริการสาธารณะที่ใกล้ชิดพี่น้องประชาชนมากที่สุดครับ
สร้างถนนให้บริการด้านสาธารณสุขแต่ใช้แล้วอย่างไรต้องตรวจสอบเข้ม
แล้วก็ลงโทษอย่างเข้มและจริงจังครับท่านประธานครับทีนี้สุดท้ายครับและท่านประธานครับ
งบประมาณจ่ายรายจ่ายขอหน้าถัดไปครับรายจ่ายนี่ผมไม่พูดไม่ได้เพราะเพื่อนสมาชิกพูดหลายท่าน
งบประมาณรายจ่ายเราหมดไปกับงบประมาณรายจ่ายบุคลากรหรือข้าราชการ เจ็ดจุดเจ็ด แสนล้าน
งบกลางที่เป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุคลากรอีก สามจุดเก้า ล้าน รวมแล้ว หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท
ที่เป็นงบเกี่ยวกับข้าราชการหรือบุคลากร ผมไม่ได้เสนอให้ตัด
ข้าราชการเขาทำงานมานาน สู้เพื่อประเทศทำงานเพื่อประเทศทำงานเพื่อคนในชุมชน
อันนี้ผมไม่ได้เสนอให้ตัด แต่ผมจะแปลงจะเสนอท่านท่านประธานผ่านไปท่านนายกว่า
เราจะแปลงรายจ่ายตรงนี้ให้เป็นรายรับอย่างไร ผมมีข้อเสนอครับง่ายๆเลย
ถ้าท่านเป็นหัวหน้าครอบครัว ท่านเปลี่ยนเลยครับ ท่านจ่ายนะครับท่านมีแอปเป๋าตังค์ใช่ไหมครับ
ท่านจ่ายเงินเดือนผมขอแค่สิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งล้านล้านเนี่ยเท่ากับหนึ่งแสนล้านนะ
ท่านจ่ายเงินเดือนหรือเบี้ยหวัดหรือเบี้ยบำนานบำนานอะไรลักษณะนี้นะครับ
จ่ายผ่านแอปเป่าตังค์ให้ไปใช้คนละครึ่งหรือเราเที่ยวด้วยกันสิบเปอร์เซ็นต์คือหนึ่งแสนล้านบาท
ท่านทำได้นะครับเปลี่ยนรายจ่ายเป็นรายรับอันนี้คือสิ่งที่หัวหน้าครอบครัวต้องคิด
แล้วหนึ่งแสนล้านบาทเนี่ยไม่ต้องตั้งงบประมาณของรัฐไม่ต้องกู้ด้วย
เพราะท่านกู้มานะครับคนละครึ่ง ห้าหมื่น ล้านหรือ แปดหมื่น ล้านแต่ละเฟส
ท่านสามารถใช้ได้สองเฟสหรือระยะเวลาหนึ่งปีเลยนะฮะ
นี่คือสิ่งที่หัวหน้าครอบครัวต้องคิดว่าจะต้องทำอย่างไร
ให้ครอบครัวเราอยู่รอดอยู่สุขสบายเรามีลูกไปเรียนส่งลูกไปเรียนไหว
มีรายได้มีกินมีพอมีพอกินอย่างพอเพียงครับ
ท่านประธานครับ ฝากท่านประธานไปถึงนายกด้วยว่า
ถ้าท่านเป็นคนเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ย
โดยเฉพาะคำนึงถึงรายรับรายจ่ายของครัวเรือนเนี่ย
ความรักความอบอุ่นความห่วงใยต่อคนในครอบครัว
ซึ่งก็คือพี่น้องประชาชนท่านประธานครับ
ฝากถึงท่านนายกด้วยครับผมและเพื่อนเพื่อนสมาชิกทุกคน
อยากให้พี่น้องประชาชนคนไทย อยากกลับบ้านทุกวัน
ด้วยความรักความอบอุ่นและปลอดภัยและมั่นคงครับ

ขอบคุณครับต่อไปเชิญท่านภาคภูมิบุญประมุขครับ
กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายภาคภูมิบรรมุก
สมาชิกสภาผู้แทนรัศดรจังหวัดตากพรรคเศรษฐกิจไทย
วันนี้ผมขออภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
โดยจะพูดถึง ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงมหาดไทย วันนี้จะขอตั้งข้อสังเกตนะครับในการจัดสรรงบประมาณ ซึ่งมีการกระจุกตัวอยู่ในส่วนกลางเป็นจำนวน
มาก และมีการกระจายงบประมาณไปยังส่วนภูมิภาคเป็นจำนวนน้อยกว่าความจำเป็นที่จะต้องใช้
สำหรับกระทรวงสาธารณสุขนะครับปีนี้ได้รับงบประมาณจัดสรรอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ด
พันแปดร้อยยี่สิบสี่ ล้าน บาทเศษเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะครับ
อยู่ที่ สองพันแปดร้อยสิบหก ล้านบาทเศษ กระทรวงสาธารณสุขต้องยอมรับว่าเป็นกระทรวงที่น่าเห็นใจ
สองปีที่ผ่านมาทำงานหนักมากนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิด
งบที่ท่านได้มาก็ไม่เท่ากับอีกหลายๆกระทรวง แต่ผมก็เชื่อว่านะครับที่ผ่านมาที่รัฐบาลขอกู้ผ่านสภาไปหลายต่อหลายครั้ง
ผมข้อตั้งข้อสังเกตในการบริหารการบริหารโควิด โดยเฉพาะนะครับสำนักงานหลักประกันสุขภาพ
คือสปสช ในช่วงที่โควิดระบาดหนักในช่วงโอไมครอนนะครับสปสชได้เปิดสายด่วน
หนึ่งสามสามศูนย์ และแจ้งผ่านช่องทางทำแอปพลิเคชันให้สำหรับผู้ที่ติดเชื้อนะครับ
ให้ลงทะเบียนทำให้เกิดปัญหาเป็นจำนวนมาก
มีผู้ติดเชื้อมากนะครับประชาชนไม่สามารถเข้าถึงเป็นจำนวนมาก
โดยเฉพาะประชาชนในกรุงเทพมหานคร ผมขอยกตัวอย่างจากประสบการณ์ตรงของผมเองเลยนะครับ
ในช่วงปิดสมัยประชุมที่ผ่านมาช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ปลายเดือนกุมภาพันธ์ผมติดเชื้อโควิด
ผมก็ได้โทรไปที่หนึ่งสามสามศูนย์ไม่ติดนะครับก็ลงแอปพลิเคชันในวันจันทร์นะครับ
ลงเรียบร้อยแล้วก็รอ ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่โทรกลับผมวันเสาร์นะครับ
หกวันเต็มนะครับนั่งรอโทรศัพท์จากสายด่วนตรงเนี่ย นะครับ
ปรากฏว่าวันนั้นผมหายแล้วนะครับเพราะว่ามีพวกพวกเพื่อนฝูงที่จะไปจัดการเรื่องหยุกยามาให้
แนะนำการรักษาตัวเองนะครับ ปรากฏว่าวันเสาร์โทรกลับมาหาผม
ถามผมว่าท่านยังจะลงทะเบียนอยู่ไหม ก็เรารักษาหายแล้วจะลงทะเบียน
ก็ยังไม่เข้าใจอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ก็ต้องขอกลับขอบคุณท่านประธานสภานะครับ
ท่านชวนหลีกภัยที่ได้มอบหมายให้ท่านสุกิจ อัตโถปกรณ์นะครับ
ที่ปรึกษาของท่านได้โทรสอบถามเป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่อง และเท่าที่ผมทราบนะครับ
เจ้าที่ของเราในสภาผู้แทนรัศดรเนี่ยติดเชื้อกันเป็นจำนวนมากนะครับ
แล้วก็รักษากันเองแบบนี้ครับไม่มีสายด่วนจากสปสชที่หนึ่งสามสามศูนย์ลงหรือลงแอปพลิเคชันอะ
มาช่วยเหลือเลยนะครับในทางกลับกันนะครับท่านต้องคิดว่าถ้าประชาชนตาดำๆเนี่ย
ไม่มีพักพวกเพื่อนฝูงเขาก็คงจะต้องรักษากันตามมีตามเกิดนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าท่านโทรติด หรือลงทะเบียนได้
อันนี้ก็ประสบการณ์ตรงเหมือนกันครับน้องชายผมและหลานทั้งสี่คนนะครับ
ติดโควิดที่บ้าน ลงทะเบียนได้ ปรากฏว่ามีบริษัทที่ทำ เอ็ม โอ ยู กับสป
ติดต่อกลับมาเป็นสี่บริษัทนะครับสี่คลินิก ถ้าคิดดูสี่คลินิกโทรกลับมา
ไม่เหมือนกันเลยสี่คนของมาถึงอุปกรณ์ยารักษาโรคอาหาร
ไม่เหมือนกันเลยบางคนได้ฟาวิบางคนไม่ได้ฟาวิ นะครับ
บางคนเป็นอาหารแห้งบางคนเป็นอาหารกล่อง บางคนแจกไปทีเดียวเลย
ทั้งเซตเลยห้าวัน อุปกรณ์ก็คนละยี่ห้อ ซึ่ง ผมได้ยินมาว่านะครับ
รายได้รายจ่ายต่อหัวคนที่รักษาโควิดที่สปสชจ่ายไปในการทำ เอ็ม โอ ยู กับบริษัทต่างๆ
เนี่ย รายละหนึ่งหมื่นห้าพันบาทต่อหัว นะครับ แต่พอเห็นแล้วนะครับ
ของที่มาเนี่ยคำนวณไปคร่าวเนี่ย ผมว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ถึงเลยครับ
ก็ไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับรบกวนทางท่าน ผู้บริหารนะครับ
เราสอบถามหน่อยถ้าข้อมูลนี้จริงก็ ต้องพิจารณาในการจัดทำงบประมาณต่าง
ในทางกลับกันนะครับที่จังหวัดตากบ้านเกิดผม
นะครับการบริหารงานในการสถานโควิดเป็นไปด้วยความราบรื่น
สาธารณสุขจังหวัดสาธารณสุขอำเภอนะครับโรงพยาบาลรพสต.
ทำงานกันเป็นโดยมีประสิทธิภาพเนื่องจากมีมดงานสำคัญ

ฉะนั้นนะครับในการทำงบประมาณต่าง
ควรให้ความสำคัญกับหน่วยงานภูมิภาคมากๆ
ให้เขาบริหารงบประมาณกันเองนะครับโดยอิสระ
ซึ่งขึ้นอยู่กับสถานการณ์แต่พื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับ
ไม่ใช่ท่านจะต้องสั่งการมาจากส่วนกลาง
และให้เขาปฏิบัติตามแพลตฟอร์มที่ท่านส่งมา
และให้เขา ทำตามท่านฝากพิจารณาด้วยนะครับ

กระทรวงมหาดไทย ตั้งงบไว้นะครับ

ผมขออนุญาตไปที่กรมส่งเสริมท้องถิ่นที่เดียวนะครับ

ปีนี้นะครับ สองแสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทเศษ

นะครับได้ตั้งเป้าการจัดสรรงบประมาณไว้ที่ สามสิบห้า
แต่ที่ผ่านมาไม่เคยมีถึงแม้แต่ปีเดียว

ปีนี้นะครับอุดหนุนเฉพาะกิจของ

ในหมวดที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง

ที่ผมนำเรียนว่ามีความเหลื่อมล้ำเนี่ย
นำเรียนท่านประธานเพราะว่าเนื่องจากทุกปีนะครับ
จะมีอพทเป็นจำนวนมากที่ไม่ได้รับเงินอุดหนุนเฉพาะกิจจากกรมส่งเสริมเลย
โดยเฉพาะอบทที่ขี่อยู่ในเขตพื้นที่ป่า
ซึ่งไม่สามารถขออนุญาตใช้พื้นที่ป่าได้ทันนะครับ
หรือว่าขออนุญาตแล้วใช้เวลานานล่าช้า
งบได้มาก็ตกส่งคืนกรมซึ่งเป็นเรื่องที่เสียโอกาสกับประชาชนเป็นอย่างมาก
ทำให้ไม่มีการพัฒนาพื้นที่ในพี่น้องประชาชนเลย
ยกตัวอย่างอบทจังหวัดตากบ้านผมเนี่ยครับ

มีอบทมากกว่าสิบกว่าแห่งที่ไม่ได้งบประมาณอุดหนุนเฉพาะกิจจากกรมส่งเสริม
มาเป็นเวลา สี่ห้า ปีแล้วนะครับ
ประชาชนที่นั่นมีความยากจนอยู่แล้วขาดแคลนสาธารณูปโภค
ไม่ว่าไฟฟ้าถนนปลาปลาทำให้ส่งผลกระทบถึงการสาธารณสุขการศึกษา
ให้พี่น้องเหล่านี้โดยเฉพาะพี่น้องเหล่านี้เป็นกลุ่มชาติภัณฑ์นะครับ
ขาดโอกาสอยู่แล้วขาดโอกาสซ้ำซากอีก
ผมอยากให้ผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงมหาดไทยนะครับควรให้ความช่วยเหลือเขาเรื่องนี้
โดยอาจมีการตั้งข้อยกเว้นนะครับหรือตั้งระเบียบเป็นกรณีพิเศษ
เพื่อให้อบทสามารถรับการจัดสรรงบประมาณอุดหนุนเฉพาะกิจจากกรมได้
หรือท่านอาจจะเป็นตัวแทนประสานงานนะครับ

เฉพาะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับ
เพราะผมเชื่อว่าถ้าระดับผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่คุยกันเนี่ย

หรือท่านจะควรจะมอบอำนาจ ให้

ไม่ว่าทศจหรือหน่วยงานที่อยู่กับป่าไม้นะครับ
เป็นคนออกกฎเกณฑ์
กับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
จะทำให้มีการลดความเหลื่อมล้ำ
และทำให้อบทเหล่านั้นสามารถรับงบประมาณ
จากกรมส่งเสริมได้อย่างดีขึ้นนะครับ
ซึ่งโดยสรุปนะครับพรรคเศรษฐกิจไทยจะยึดหลัก
เรื่องผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง
งบประมาณส่วนไหนที่ไม่มีความจำเป็น
และไม่ได้แก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน
สร้างความเหลื่อมล้ำทำให้เกิด พี่น้องประชาชนเดือดร้อน
พวกเราจะนำไปเสนอแนะปรับปรุงคัดค้าน
เพื่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนสูงสุด
ในชั้นกรรมธิการต่อไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับต่อไปเชิญท่านสมศักดิ์คุณเงินนะครับ
ตามด้วยท่านมงคลกิจสุขสินธารานนท์ครับ

อำเภอมัญจาคีรี พรรคเศรษฐกิจไทย ท่านประธานที่เคารพครับ
ตลอดระยะเวลาสองสามวันมานี้ เราได้พูดกัน ถึงเรื่องงบประมาณ
รายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็แน่นอนครับว่า
มีส่วนที่ น่าสนับสนุน
และมีส่วนที่สมควรที่จะท้วงติง ในหลายประเด็น
กับผมใครขอถือโอกาส รบกวนสภาได้พูดถึงยุทธศาสตร์
ที่สี่และยุทธศาสตร์ที่ห้า คือเรื่องของยุทธศาสตร์
เรื่องการบริหารจัดการน้ำ และเรื่องของการเตรียมตัวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย
ท่านประธานที่เคารพครับ เรื่องน้ำคือชีวิต
จะสามารถแก้จนและลดความเหลื่อมล้ำได้ น้ำคือชีวิต
กระแสพระราชดำรัสพ่อหลวงรอเก้าบอกว่าน้ำคือชีวิต
ยังคงกล้องอยู่ในหัวใจของพี่น้องประชาชนตลอดมา
ในแผ่นดินรัชกาลที่สิบ ผมเชื่อว่า พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเกษตรกร ได้เห็นเป็นประจักษ์ว่า
สิ่งเหล่านี้จะเป็นเสมือนธงนำในการที่จะแก้ไขปัญหาให้กับชีวิตของพี่น้องเกษตรกรของเรา
ให้มีอยู่มีกินมีความพอเพียง ลดความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำได้
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมขออนุญาตกลับเรียนว่าปัญหาเรื่องน้ำ เป็นเรื่องที่แก้ไขกันยังไม่จบไม่สิ้น
เราก็จะมีทั้งปัญหาเรื่องน้ำแล้ง มีปัญหาทั้งน้ำท่วม เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องน้ำจึงเป็นเรื่องใหญ่
จึงเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์ของรัฐบาล แต่เมื่อหากว่าเรามาพิจารณาแล้ว ก็จะเห็นว่า ยุทธศาสตร์เรื่องน้ำนั้น
การจัดสรรงบประมาณยังไม่ได้ตอบโจทย์เท่าที่ควรจะเป็น เพราะฉะนั้นผมจะให้ขอถือโอกาสนี้นะครับได้กราบเรียนว่า สภาพปัญหา เนื่องจากว่าประเทศของเราเป็นประเทศเกษตรกรรม
เรามีความจำเป็นที่ต้องใช้น้ำเพื่อการเกษตร พื้นที่ของประเทศไทย สามร้อยยี่สิบ ล้านไร่ เป็นพื้นที่ทำการเกษตร หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านไร่ เป็นพื้นที่เขตชลประทาน สามสิบห้า ล้านไร่ เป็นพื้นที่นอกเขตชลประทาน หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านไร่
ถ้ากล่าวถึงเฉพาะพื้นที่ภาคอีสาน ซึ่งเป็นพื้นที่วิกฤตน้ำแล้งท่านประธานที่เคารพครับ

ของปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำอยู่ที่ภาคอีสาน
เพราะฉะนั้นเมื่อดูงบประมาณที่บูรณาการกัน
ล้าน มาดูว่าหน่วยรองรับงบประมาณ
มีที่ใดบ้าง แน่นอนครับ กรมชลประทาน สี่หมื่น กว่าล้านบาท
รองลงมาคือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
คือกรมทรัพยากรน้ำ และกรม กรมทรัพยากรน้ำบาดาล
รวมทั้งหมด ห้าพันสี่ร้อย ล้าน ทั้งสองกรม
กรมทรัพยากรน้ำบาดาล หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าล้านบาท
ในขณะที่มีอีกกรมหนึ่งคือกรมโยธาธิการและผังเมือง
อีก สี่พันห้าร้อย ล้านบาท รวมเป็น ทั้งหมด ห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท

ที่จะบริหารจัดการงบประมาณคราวนี้
เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
เกิดประโยชน์ในการแก้ไขปัญหา
ให้กับพี่น้องมีน้ำเพื่อทำการเกษตร
ขอไปที่แผ่นสุดท้ายครับ
ผมอยากจะขออนุญาตกลับเรียนท่านประธานที่เคารพว่า
ปีของกรมชนประธาน
สามารถทำเขตพื้นที่ชนประทานให้ประเทศนี้ได้ สามสิบห้า ล้านไร่

เราจะมีกรมทรัพยากรน้ำบาดานขึ้นมา

ตอบโจทยุทธศาสตร์ชาติเรื่องการบริหารจัดการน้ำได้เพียงพอหรือไม่
ผมคิดว่าต้องคิดถึงวิธีการใหม่ หรือคิดถึงวิธีการอื่นเข้ามา
ถ้าหากว่าจะปล่อยให้การดำรงอย่างนี้เป็นต้นไปผมเชื่อว่าอีกร้อยปี
แล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องน้ำให้กับพี่น้องเราทั่วทั้งประเทศไม่ตก
แก้ไขปัญหาเรื่องน้ำให้กับพี่น้องภาคอีสานทั้งหมดไม่ตกเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นผมจึงมีข้อเสนอแนะข้อที่หนึ่งครับท่านประธานครับ
ผมว่าเพิ่มงบประมาณให้กรมชลประทานกรมทรัพยากรน้ำ กรมทรัพยากรน้ำบาดาล
อีกเท่าตัว อีกร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็จะเป็นว่าเราจะสามารถใช้งบประมาณหนึ่งแสนล้านบาท
แก้ไขปัญหาน้ำในเชิงยุทธศาสตร์ได้ และขอต่อเนื่องกันสิบปี
ถ้าเป็นอย่างนี้เราจะเห็นหน้าเห็นหลังเราจะแก้ไขปัญหาได้
ดีกว่าเราทำแบบไม่มีเป้าหมายชัดเจนอย่างทุกวันนี้
และที่สำคัญที่สุดก็ควรจะมีการแบ่งพื้นที่รับผิดชอบ
ให้เห็นความสำเร็จ ท่านประธานที่เคารพครับ
และอีกโครงการหนึ่งซึ่งเป็นความหวังของพี่น้องภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ภาคอีสานมาก นั่นก็คือโครงการบริหารจัดการน้ำ
โขงเลยชีมูลโดยแรงโน้มถ่วง
เพื่อเพิ่มพื้นที่เขตชนประทาน สามสิบสอง ล้านไร่
ท่านประธานที่เคารพครับกับผมเสียใจที่ในเอกสารงบประมาณตรวจสอบแล้ว
มีเพียงการจัดสรรงบประมาณ สามสิบห้า ล้านบาทเท่านั้น
เพื่อเป็นงบในการศึกษาความเหมาะสม และประเมินผล เรื่องผลกระทบ กับสิ่งแวดล้อมเท่านั้น
ท่านประธานครับ เมื่อไหร่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้น
เราจะได้มองเห็นเราจะเห็นเป็นรูปธรรม
และการแก้ไขปัญหานี้เมื่อไหร่เราจะสามารถก้าวข้ามสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้
ท่านประธานที่เคารพครับกับผมขออีกเวลาเล็กน้อยครับ
เรื่องที่สองเรื่องสวัสดิการผู้สูงอายุ
สวัสดิการผู้สูงอายุ เราพูดกันเรื่องเบี้ยยังชีพ เรื่องบำนาญประชาชน
เมื่อ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมา สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ ได้มีการพูดอภิปราย
ให้ความเห็นรายงานการศึกษาของคณะกรรมการ
สวัสดิการสังคมของสภาผู้แทนราษฎร และก็เป็นที่ น่าประทับใจว่า
จากการอภิปรายของทุกท่านไม่มีใครท้วงติงหรือขัดแย้ง
รายงานการศึกษาดังกล่าวนี้เลย บอกว่าเบี้ยยังชีพ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย หนึ่งพัน บาทนั้น
ที่เป็นขั้นบันไดนั้นถึงจุดเปลี่ยนแปลงแล้ว
ถึงเวลาที่เราจะใช้ เงินดังกล่าวซึ่งมีอยู่ในการบริหารจัดการ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านนั้น
เปลี่ยนเป็นบำนานพื้นฐานประชาชน
แม้ว่าคอรมอจะมีมติเพิ่มให้อีกคนละร้อยสองร้อยบาทใช้เวลาอีกหกเดือน
ก็เชื่อว่าเป็นเพียงมาตรการชั่วคราว
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมจึงขอถือโอกาสนี้ กลับเรียนว่า
สภาผู้แทนราษฎรได้ให้ความเห็นชอบรายงานการศึกษาของคณะกรรมาธิการให้ดำเนินการเรื่องนี้แล้ว
และเห็นชอบในข้อสังเกต โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ
แนวทางในการแก้ไขพรบผู้สูงอายุ
ซึ่ง เราจะได้มีการแก้ไขเป็นบำนานประชาชน
เพราะฉะนั้นผมจึงขออนุญาตเรียกร้องมายังพนักท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
ให้แก้ไขเรื่องเบี้ยยังชีพเป็นบำนานพื้นฐานประชาชนทั่วหน้าคนละ สามพัน บาท
ให้เกินเส้นแบ่งความยากจนคือ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม บาทเสีย
เพื่อคุณภาพชีวิตและหลักประกันของผู้สูงอายุของเรา
และบำนานพื้นฐานแห่งชาติกลับมาที่สภา
เพื่อเราจะได้ร่วมสร้างหลักประกันให้กับสังคมผู้สูงอายุทั่วทั้งแผ่นดินร่วมกัน

ซึ่งก็จะเป็นคุณูประการอย่างยิ่ง
จะได้เลิกจนทันทีณบัดนี้
กับผมขอขอบคุณท่านประธานที่เคารพครับ
ขอฝากข้อสังเกตดังกล่าว

และพระท่านนายกรัฐมนตรีได้โปรดพิจารณา

จนทันที สิบสอง ล้านคน